เรื่องของโควิดสิบเก้าเนี่ยในระยะแบบนี้เนี่ย
มันเกิดความหวาดระแวงนะครับยังไงการสื่อสารต้องชัดเจน
อย่างท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบุรีท่านออกมาชี้แจงและขออภัยแล้ว
ที่ถูกเจ้าหน้าที่กล่าวหาว่าเขาเนี่ย หลีกเลี่ยง
แล้วก็หนีการตรวจโควิดนะครับหลังจากกลับจากจังหวัดเชียงใหม่ครับ
ท่านบอกว่าเป็นการสื่อสารที่ผิดพลาดเอามาดูเรื่องนี้ครับ
เขาโพสต์เมื่อวันศุกร์เล่าเหตุการณ์ว่าเขาไปเที่ยวจังหวัดเชียงใหม่กับครอบครัว
เมื่อช่วงปลายปีแล้วก็เช็คอินไทยชนะโดยตลอด
ต่อมาเชียงใหม่ประกาศเป็นพื้นที่เสี่ยงสูงครับ
หลังจากกลับมาจากเชียงใหม่ก็ได้ประสานสาธารณสุขจังหวัดเพชรชบุรี
โดยแจ้งว่ากลับมาจากพื้นที่เสี่ยงและแจ้งชื่อและข้อมูลทุกอย่าง
เจ้าหน้าที่แจ้งว่าถ้ามีอาการค่อยมาตรวจนะ
แต่ถ้าปกติดีก็ไม่ต้องตรวจผ่านไปสามวัน
นามัยโทรมาก่อนโทรมาบอกว่าจะมีชุดตรวจมาตรวจให้ถึงบ้านนะ
ที่คุณกักตัวอยู่นี่แหละนี่คือสามวันนะบอกว่าเดี๋ยวสามวันมา
ผ่านไปสิบวันครับคุณผู้ชมครับมีเจ้าหน้าที่มาที่บ้านบอกว่า
คุณผู้ชมฮะคือพี่คนนี้เขายืนยันว่าได้แจ้งข้อมูลไปทุกอย่างแล้ว
แต่หน่วยงานเนี่ยไม่ประสานงานกันไม่เคยให้ข้อมูลหรือว่าความรู้เกี่ยวกับโควิดเลย
ขู่แต่จะใช้กฎหมายอย่างเดียว อ่าอันนี้ก็เป็นความเห็นของพี่เขา ค่ะ
ซึ่งเรื่องนี้ทำให้นายพักขพงศ์ทวิพัฒน์นะครับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรชบุรี
ระบุว่าผู้โพสต์เนี่ยนะฮะ ได้เที่ยวเชียงใหม่มา และไปเที่ยววอร์มอัพมา
คือส่งท้ายปีเก่า สามสิบเอ็ด ธันวาคม แต่อยู่คนละโซนกับผู้ติดเชื้อในจังหวัดเชียงใหม่
เมื่อเดินทางกลับก็ได้โทรประสานศูนย์ฮอตไลน์เมื่อวันที่หกมกราคมครับ
เจ้าหน้าที่ได้ขอให้กักตัว สิบสี่ วัน แล้วก็นัดหมายกันมาตรวจที่โรงพยาบาลพระจอม
แต่การสื่อสารมันคลาดเคลื่อนท่านบอกแบบนั้นเพราะว่าผู้โพสต์เนี่ยทำงานอยู่บ้าน
และจะนัดทำสวอปก็ติดต่อไม่ได้นะฮะจึงส่งทีมไปที่บ้าน แล้วที่บ้านของพี่เขาเนี่ยพอดี
พอดีอะไรจะมาบังเอิญนะฝ่ายปกครองเอ่ยตำรวจทหารเขาตั้งด่านอยู่บริเวณนั้นพอดีเนี่ย
ทำให้ดูน่ากลัวชาวบ้านเข้าใจผิดแต่จริงแล้วเนี่ยไม่ได้ไปจับหรือเอาผิดอะไรนะฮะ
แค่ไปทำความเข้าใจแล้วก็นัดตรวจเท่านั้นซึ่งก็นำกลุ่มผู้ที่มีความเสี่ยงทั้งสี่คนเนี่ย
ไปตรวจและผลออกมาก็เป็นลบทั้งหมดครับฟังท่านผู้ว่าหน่อยฮะ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนี่ก็เข้าใจว่าเป็นการสื่อสารกันนะครับ ประสานงานกันที่อาจจะคลาดเคลื่อนในการเข้าใจผิดกันนะครับก็
ในโอกาสนี้ผมก็ต้องขออภัยแทนเจ้าที่ผู้ปฏิบัติงานด้วยนะครับ
ก็คิดว่าน่าจะ ได้มีการพูดจากันนะครับก็คงจะไม่ได้มีประเด็นอะไรครับ
แมนคุยกันนะครับแบบนี้ดีครับ